งานเดียวกันค่ะโอ้โหใกล้กันเลยช่วงนี้งานเยอะนะคะ
ไปเจอน้องแบมแบมก๊อตเซเว่นค่ะนำทีมซุปตาเลยค่ะ
มาโอ้มีช้อนจินดาโชธใหม่ดาวิกานะคะกับงานดี
ก็หารายได้ช่วยเหลือนี่แหละค่ะนะคะกับยูนีเซฟคุณผู้ชม
ไหนเจอแบมแบมแล้วก็ต้องไปถามนิดนึงนะคะ
ภาพวันเกิดของงานแต่งของพี่ชาย

แบมแบมเนี่ยที่เกาลงเกาหลีเนี่ยเขาก็จัดเต็มมาก

ใครถ่ายรูปก็ได้ไม่ต้องวางเนื้อวางตัวเลยคุณผู้ชม
รวมไปถึงช็อตสำคัญค่ะเจอน้องพอใจ
น้องชูใจ น้องชูใจขออภัยค่ะซึ่งเป็นลูกสาวนะของพี่ก๊อฟ

ไปฟังแบมแบมพูดถึงงานแต่งของพี่ชายเลยค่ะ

เพื่อพี่ชายครับมันเป็นงานพี่ชายเป็นครั้งแรกเพื่อครอบครัวคือ
ผมอะไรคือผมไม่สนใจผมวันนั้นผมขอเป็นแค่เด็กวัยรุ่น
แล้วก็ขอเป็นคนในครอบครัวคนหนึ่ง
พี่ก๊อฟเนี่ยผมก็คือช่วยกันคือแบบ
คือผิวบรรยากาศนะครับผมคือตอนกลางคืนมันก็มีแบบว่า after party ด้วย

ผมพยายามจะคุยกับน้องเขานะแต่เหมือนน้องเขายังอายยังกลัวอยู่ครับผม
แต่ว่าพอตอนที่โชว์กับพี่ก๊อฟเนี่ยน้องชายเขาขึ้นมาด้วย
น้องชายเขาเต้นด้วยร้องด้วยครับผมสนุกดีครับ

ค่ะแต่ว่าไงเอ็นดูปีหน้าเดี๋ยวเขาจะมีคอนเสิร์ตที่ไทยคอนเสิร์ตใหญ่เลยนะ
อีกหนึ่งสาวก็มาด้วยค่ะน้องใหม่ดาวิกา
แววว่าคุณแม่นะคะแล้วก็พี่ก้าวผู้จัดการเนี่ย
ไฟเขียวผ่านตลอดให้หวานรับงานได้เต็มที่เลยนะคะ
จริงหรือเปล่าไปฟังน้องใหม่เปิดใจถึงพี่เต๋อเลยดีกว่าค่ะ
ที่จริงก็ไม่ถึงขั้นว่าแบบไฟเขียวให้ครบอะไรหรอกค่ะ
แต่ว่าพี่ก้าวเขาก็รู้รู้ด้วยตั้งแต่แรก
เหมือนก็ช่วยน้องสแกนคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่แรก ใช้คำว่าสแกนคน ที่แบบชนะใจพี่เก้าเลยแม่ อะไรในตัวเขาเหรอคะ เริ่มจะเป็นงานแต่งแล้ว
ใช่เหมือนกันนะเนี่ยคำถามงานแต่ง
หนูอาจจะตอบแทนคุณแม่กับพี่ก้าวไม่ได้นะคะ
แต่ว่าอย่างพี่เต๋อหนูว่าพี่ทุกคนก็แบบรู้จัก
บางคนก็สนิทสนมอะไรอย่างนี้ก็จะรู้ว่าเป็นคนน่ารักเป็นกันเอง

มีแต่คนจะตรงจะแต่งหวานกันซะละเกินนะคะ

แล้วก็นึกขึ้นได้เหมือนคำถามงานแต่งเลย